มาดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังกันหน่อยนะคะเป็นกรณีสองคนร้ายค่ะ
ขี่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันมาแล้วก็พกระเบิดมาด้วยนะคะ
มาปลาใส่บ้านของใต้กงเรือค่ะปรากฏว่าข้าวของเนี่ยได้รับความเสียหาย
แต่เคราะห์ดีมากนะคะว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเป็นอะไร
ส่วนนี้ค่ะกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
อันนี้เป็นวินาทีที่เขาก่อเหตุนะมากันสองคน
คนขับมีไฟฉายคาดอยู่ที่ศีรษะ
อีกคนหนึ่งมีหมวกปิดบังใบหน้านะคะ
มากันสองคนค่ะหลังจากนั้นก็เดินลงมาอย่างใจเย็น
สลักระเบิดแล้วก็โยนใส่หน้าบ้าน

ก็รีบขี่รถจักรยานยนต์ที่ตัวเองขี่มากลับออกไป
คือตอนเกิดเหตุมีสุนัขสองตัวนะวิ่งไล่ตามแต่ไม่ทันนะคะ
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านของนางรัตวราเย็นช้อนหรือว่าครูเอี่ยง
เป็นข้าราชการครูอายุห้าสิบสองปี
แล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดตรังไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ไปพบว่าก็มีความเสียหายหลายจุดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกระจกเนี่ยแตกกระจัดกระจายหลอดไฟก็แตกเกลือนค่ะ
ยางแตกระเบิดสามล้อรวมถึงรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่

ส่วนภายในบ้านมีร่องรอยสะเก็ดระเบิด
เข้าไปถึงประตูหน้าห้องนอนหลายจุด
แต่เคราะห์ดีมากที่ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ
สอบถามคุณรัตวราเจ้าของบ้านเล่าแบบนี้
บอกว่าก่อนเกิดเหตุคือนอนอยู่ภายในบ้าน
ทั้งหมดห้าคนก็มีสามีคือนาย สุชาติเย็น ซ้อนตุ้มทีเดียว
หรือว่าใต้ขาวเป็นใต้กองเรือนะคะแล้วก็ลูกสาว
คุณรัตวราบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ทราบจริงนะคะว่า

เพราะถ้าเกิดว่าไปย้อนดูอดีตก็ไม่เคยมีปัญหาความขัดแย้งกับใครนะ
แต่เธอบอกว่าก่อนหน้านี้ให้ข้อมูลน่าสนใจค่ะบอกว่า
ก่อนวันจะเกิดเหตุสักประมาณสองคืน

ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของตัวเองสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ไม่แน่ใจว่าเป็นประเด็นเชื่อมโยงกันหรือเปล่า
อาจจะทำให้คนร้ายลงมือผิดเป้าหมายได้
ก็คือคิดว่าเอ๊ะคือดูแล้วดิฉันก็ไม่ได้มีปัญหากับใคร
ห่างจากบ้านไปสักประมาณร้อยเมตรนิดเดียว
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันผิดเป้าหมายหรือเปล่า

เดี๋ยวจะเชิญตัวสามีแล้วก็ลูกชาย

เสียงตุ้มทีเดียวแล้วก็ตกใจ

ชนบ้าน คล้ายๆดังดังแรงมาก
ดังมากทีนี้หลังจาก

ออกไปหาลูกสาวก็อยากออกมาก่อน

พอสักพักหนึ่งก็เลยรู้ว่าโดนยิงแล้ว

ทราบว่าก่อนหน้านี้ลูกชายโดนยิงบ้าน
ไม่ได้โดนยิงบ้านหลังบ้าน บ้าน

คนอื่นไม่ได้เกี่ยว
ยังไม่หมดนะคะคุณรัตวราเนี่ยบอกด้วยนะคะว่าเคราะห์ดีมาก
คือเรื่องของทรัพย์สินที่มันเสียหายมันซ่อมได้
แต่ว่าร่างกายคนเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเสียชีวิตไปแล้ว

คุณรัตวราบอกว่าเชื่อเลยนะคะว่าครั้งนี้

เพราะเกจิอาจารย์ชื่อดังของทางปากใต้

เพราะว่าทางครอบครัวให้การเคารพนับถือ
แล้วก็วางไว้หน้ารถตลอด
ฝากไปถึงตำรวจด้วยนะคะบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ
ช่วยเร่งหาคนร้ายที่ก่อเหตุ
อยากรู้ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
หนึ่งผิดเป้าหรือเปล่าสองหรือถูกเป้าแล้ว
สาเหตุเนี่ยมาทำทำฉันทำไมเขาอยากรู้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวอนตำรวจบอกว่า